ดูคดีคนหายกันหน่อยนะคะครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะแจ้งว่าคุณพ่อของครอบครัวนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีหายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
กุมภา ที่คลองสี่นะปทุมธานีนะคะจำจุดเริ่มต้นก่อนนะคะแต่ประจวบเหมาะกับเมื่อวานนี้ค่ะ
ชาวบ้านนะคะไปเจอกระดูกชิ้นส่วนกระดูกเขาบอกมันใหญ่ผิดปกติหมามันข้ามมาค่ะก็เลยตามหมาไปจนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่ง
อยู่ในป่าละม้อที่ตำบลอำเภอลาดย่านะคะ จังหวัดกาญจนบุรี ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเป็นคนคนเดียวกัน
ที่หายตัวออกไปจากบ้านนะคะที่ปฐุมธานีคลองสี่ค่ะแล้วมาเจอที่กาญจนบุรี
วันนี้นะเมื่อวานนี้นะคะครอบครัวไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะพาคุณผู้ชมไปดู
ไปดูการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ
ผู้เสียชีวิตที่หายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์หายไปจากคลองสี่เนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายสุรินนีรนาศภูรีและไปพบว่าเสียชีวิตอยู่ที่ป่าละเมาะที่กาญจนบุรีค่ะ
ครอบครัวนะคะได้รับแจ้งจากตำรวจก็ไปยืนยันตัวตนต่างไปพิสูจน์ต่าง
สรุปว่าเป็นคุณพ่อนั่นแหละที่หายไปจริงหายไปยังไงเดี๋ยวทีนี้เล่าให้ฟังกันต่อนะคะ
คือพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ยลูกชายชื่อว่านายดนลยศนะคะ
บอกว่าคุณพ่อมีโรคประจำตัวหลายโรค
ตับโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจระยะหลัง
มีอาการอัลไซเมอร์ด้วย
ตัวเองเนี่ยเคยพาพ่อมาหาเพื่อนที่กาญจนบุรีบ่อยครั้ง
แต่อยู่ในเมืองไม่เคยมาที่อำเภอลาดย่าสักที
แต่ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
เพราะคิดว่าน่าจะมาจากอาการอัลไซเมอร์ของคุณพ่อ
ประกอบกับโรคประจำตัวกำเริบ
และมั่นใจว่าไม่ได้ถูกฆาตกรรม

คิดว่าแกออกจากบ้านไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้ครับ

ไม่มีครับก็น่าจะอยู่ครบครับ
ผูกพันกับที่นี่เพราะว่าเขามาทีก็

เขาก็ตั้งใจจะมาหาแหละครับ
คาดว่าตั้งใจจะมาหาคุณอา

คาดว่านะครับน่าจะลงรถที่แยกที่อะไร

ปกติเวลามาก็จะมาแบบมีลูกพามา
มาก็มาด้วยกันตลอด
ไม่เคยแบบไม่เคยมาอย่างนี้ค่ะ
ส่วนช่วงของการที่ไปพบศพ

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามสัปดาห์ค่ะ
เบื้องต้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้

กางเกงขายาวสีดำ
ส่วนกระดูกแขนสองข้างหลุดหายไป
ชาวบ้านเนี่ยคือไปเจอตรงนี้แหละ
จุดที่ทำให้เจอก็คือกระดูกแขนนี่แหละ
เพราะมีสุนัขคาบกระดูกออกไป

ร้อยโทชัยนันเฉลย
เป็นเพื่อนรุ่นน้องของผู้ตายบอกว่า
ไม่รู้ว่าผู้ตายมาตรงนี้ได้ยังไง
แต่ก่อนจะรู้ว่าหายตัวไป
นายสุรินโทรมาบอกผู้ตายเนี่ยนะ
โทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะมาหา

ถ้านั่งรถมาคนเดียวไม่ต้องมานะพี่อย่ามานะ

ของผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวชายานิดค่ะ

ให้เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไปเทียบเคียงผู้เสียชีวิต
แล้วเธอก็เล่าเหตุการณ์ที่มาที่ไป
บอกยี่สิบหกกุมภาพันธ์จู่พ่อเดินออกจากบ้าน
เห็นพ่อไปเรียกแท็กซี่สีเขียวเหลืองที่ถนนหน้าหมู่บ้าน
สินติดตัวพ่อเอาสมุดบัญชีเงินฝากไปเท่านั้น
หลังพ่อเดินออกจากบ้านไปขาดการติดต่อไปเลย
กระทั่งตำรวจติดต่อมาว่าพบศพพ่อนอนเสียชีวิตอยู่ในป่าที่เมืองกาญค่ะ
ตอนแรกไปถึงนะก็สองจิตสองใจแหละใช่หรือเปล่า
ใช่เลยนี่ชุดที่พ่อออกจากบ้านไป
แม้จะรู้สึกแปลกใจอยู่บ้างแต่ไม่ได้ติดใจว่าเป็นการฆาตกรรมนะคะ
และขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยตามหาพ่อจนเจอ

เพราะฉะนั้นแล้วครอบครัวไหนนะคะที่มีผู้สูงอายุ

ต้องดูแลเป็นอย่างดีเพราะลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ
ว่าจะเป็นการหายตัวออกไปจากบ้าน
แต่บางคนเขาไม่ได้หายออกไปแล้วเสียชีวิตไง
คุณพ่อของรุ่นน้องผมหายออกไปแบบนี้
เดินข้ามจังหวัดเลยยังดีที่มีคนไปเจอ พากลับ บ้านมา เออ นั่นสิ นั่นสิ